ให้ดูกันหน่อยไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มันเป็นเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้ว
แต่ยังไม่ได้ไปไหนไกลกลับมา
กลับมาหาครอบครัวบอกว่าจะมาให้โชคผ่านเด็กคนนี้ครับ
เฮ้ย นี่เขียนลงไปแบบนี้เลยเหรอ สวย

ไม่ได้เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัศน์

แต่จะเล่าให้ฟังแบบนี้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
บอกว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาเด็กชายคนเมื่อสักครู่เนี่ย
ชื่อว่าเด็กชายออโต้วัยแปดขวบเรียนอยู่ชั้นป
ไปเล่าให้กับผู้ปกครองฟังว่า
เห็นวิญญาณของคนที่เคยผูกคอตายใต้ต้นจาน
ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลเจริญศุกร์

แบบนี้ของเส้นไหว้มาเพียบ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าเห็นเนี่ยนะ
วิญญาณเนี่ยเป็นใครกันล่ะ บอกว่าเป็นหญิงชราใครอะ
ชื่อว่ายายบุญมา ยายบุญมา
ยายบุญมาแกมาแล้วมาให้โชคให้ลาบเขาว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวนี้เขาก็เล่นมากันทั้งหมู่บ้าน
หลายคนก็มามาแล้วก็จ้องแล้วก็เห็นอ้ามา
มามาดู โอ้ตัวใหญ่เลยอะ
ดูสิเด็กชายออโต้เขียนอะไร
สูตรคูณแน่เลย แล้วหน้าต่อไปจะเป็นสอง
เออ ต่อไปก็เป็น
นั่นไง ตีไปเส้นทางนั้นเราจะได้ปลอดภัยนะครับ อย่างนี้นี่เอง
น้องออโต้เขียนไปอย่างนั้นเขาบอกอย่างนี้นะ
ผู้ปกครองคนที่พาน้องออโต้ไป
เคยลองให้น้องออโต้ลองเขียนอะไรแบบนี้ไปแล้ว
สรุปว่าเฮ้ยเคยถูกโชคมาถึงสองงวดติด
นั่นคือสิ่งที่เขาเล่ามาจริงหรือไม่จริงไม่รู้หรอกนะ
แต่อย่างนี้ละกันตามความเชื่อก็ต้องมาจุดทงจุดทูปขอโชคขอลาบกันไป
ในวันนั้นนะครับผู้ปกครองก็พาน้องออโต้มาอีก
พร้อมกับน้องข้าวปุ้นเพื่อนสนิท
ออโต้กับข้าวปุ้นเพื่อน สีและญาติญาติก็มาทำพิธีขอเส้นไหว้กันอีก จ้ะ